ท่านผู้ชมครับตามกันหน่อยนะครับกับเรื่องสัญญาของอาร์มชุติมากับค่ายหายทองคำ
ค่ะนะฮะต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้ค่ายหายทองคำเขาก็เป็นค่ายดังค่ายหนึ่ง
มีนักร้องดังอย่างลำไยหายทองคำนะฮะเพลงก็ดังอย่างเพลงผู้สาวขาเลาะ
อาร์มชุติมานักร้องนักแต่งเพลงของค่ายก็เป็นคนแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะ
ลำไยหายทองคำเป็นคนร้องจนโด่งดังนี่แหละ อืม
เรื่องของสัญญาของทั้งสองฝ่ายตอนนี้ดำเนินมาถึงในจุดที่ทั้งคู่ก็คือยืนยันว่า
ต่างฝ่ายต่างถูกต้อง ค่ะ คืออาร์มชุติมามองว่าตัวเองก็สามารถยกเลิกสัญญาได้
บอกเลิกสัญญาได้เพราะมันไม่ยุติธรรม อืม
นายห้างหายทองคำนายประจักรชัยก็บอกว่าสัญญาทุกอย่างลิขสิทธิ์เพลง
กันไว้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคุณฉีกสัญญาที่เหลืออีกสองปีเจ็ดเดือนไม่ได้
ถ้าจะเลิกสัญญาเอามาสองล้านบาท ค่ะแบบนี้ก็เลยต้องไปว่ากันที่ชั้นศาล
ใช่ ฝั่งของอาร์มชุติมาตอนนี้มีทนายไม่ใช่ทนายคุณอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ความจริงก็มีทนายด้วยแหละทนายสงครานนะฮะ ส่วนฝั่งของนายห้างประจักษ์ชัย
หายทองคำเนี่ย ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ได้เปิดตัวทนายความที่จะมาดูแลทั้งหมด
เกี่ยวกับกรณีของอาร์มชุติมาให้ก็คือทนายบุญถาวรที่นายห้างประจักษ์ชัยบอกว่า
มวยจะได้ถูกคู่คงหมายถึงถ้าเกิดต้องมีกรณีกับนายอัจฉริยะ นะ ค่ะ
พูดในหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่นายอัจฉริยะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมประกาศว่า
จะดำเนินคดีกับลำไยหายทองคำเหมือนกัน
ถ้านำเพลงผู้สาวขาเลาะที่อาร์มชุติมาเป็นคนแต่งไปร้อง
เหมือนกับที่นายห้างประจักรชัยทำกับอาร์มชุติมา
ที่ไปร้องเพลงที่บอกว่าติดลิขสิทธิ์กับห้างหายทองคำ
โดยทนายบุญถาวรบอกว่าเรื่องนี้ มันเป็นการข่มขู่บริษัท
และนักร้องอย่างนี้ทำไม่ได้เพราะว่าเป็นการข่มขู่ทำให้ตกใจกลัว
และหมินประมาทยืนยันว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดี
กับบุคคลที่ออกมาข่มขู่ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็คือ
ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมจะไปที่สารทรัพย์สินทางปัญญา
และการค้าระหว่างประเทศกลางเพื่อฟ้องร้องอาร์มชุติมาและครอบครัว
ฐานละเมิดสัญญาลิขสิทธิ์ เรื่องนี้ผมต้องเรียกร้องให้ทางตำรวจ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับต้องมาติดตาม ในกรณีดังกล่าวเมื่อทางอีกฝ่ายหนึ่งกล่าวอ้างว่านิติกรรมสัญญาเป็นโมฆียะ ต้องบอก
ล้างเป็นโมฆะ เมื่อทางประจักษ์ชัย ไหทองคำซึ่งเป็นเจ้าของ ลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็ลิขสิทธิ์ในตัวศิลปิน ยืนยันว่า
นิติกรรมดังกล่าวเป็นนิติกรรมที่สมบูรณ์ชอบด้วยกฎหมาย
ก็ต้องยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อบังคับให้เป็นไปตามสัญญา
นะครับอีกฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาไม่มาปฏิบัติตามสัญญา
ก็เป็นกรณีผิดสัญญา
ทีมงานฝ่ายกฎหมายของ บริษัทค่ายเพลงประจักษ์ชัยไหทองคำ

ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นบุคคลที่มาทำสัญญา
นะครับ หลักๆก็คือตัวจำเลยที่หนึ่งก็คือน้องเป็นน้องอาร์มนะชุติมา
ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นบิดา อีกคนหนึ่งก็มารดา
ก็ต้องฟ้องทั้งสามคนนะครับบิดาและมารดานี่ถือว่า
ก็ต้องฟ้องเป็นจำเลยร่วมในฐานะว่าเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม
ในขณะทำสัญญาได้รู้เห็นข้อสัญญาโดยชัดแจ้ง
แล้วก็มีการบอกเลิก บอกล้าง อ้างว่าเป็นโมฆียะ
มีการบอกล้างส่งหนังสือมาทางบริษัททางค่ายเพลง
เพราะว่าสัญญาไม่เป็นธรรมไม่รับความเป็นธรรมในสัญญา
ก็โดยผู้แทนโดยชอบธรรมก็ต้องฟ้องทั้งสามคนครับ

นิติกรรมสัญญาที่ทำขึ้นเป็นนิติกรรมชอบด้วยกฎหมาย
และยังมีผลผูกพันยังสมบูรณ์ ไม่อาจบอกล้างได้ครับ
นอกจากนี้นะคะทนายบุญถาวรยังบอกอีกว่า
มีความมั่นใจในการต่อสู้คดีนี้ค่ะ
เป็นคนให้โอกาสอาร์มชุติมาที่มีความประสงค์ในการทำสัญญาจ้างศิลปิน
ประสงค์ต้องการเป็นนักร้องในอนาคต
ซึ่งทางค่ายเพลงก็สามารถปั้นอาร์มชุติมา
ซึ่งเป็นผู้ให้สัญญาเป็นนักร้องได้แล้ว
จึงถือว่าทุกอย่างถูกต้องสมบูรณ์
เป็นไปตามนิติกรรมสัญญาระหว่างกัน
ประเด็นก่อนหน้านี้ที่นายอัจฉริยะท้าให้ทางในห้างประจักรชัยหายทองคำ
เปิดสัญญาว่าโชว์สัญญากันเลยดีกว่าเพื่อชี้แจงเนี่ยนะคะ
ทางทนายบุญถาวรบอกว่าจริงแล้วสัญญาที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาฉบับคู่
สัญญาฉบับคู่หมายความว่าต่างฝ่ายต่างมีสัญญาฉบับนี้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นอยากให้ไปแสดงหลักฐานกันในชั้นศาลดีกว่า
เนื่องจากศาลมีอำนาจชี้ขาดว่าใครจะเป็นผู้ชนะคดีนะคะ
ส่วนเรื่องสัญญาจ้างทำภาพยนตร์ที่นายอัจฉริยะมาเปิดหลักฐานเป็นคำพิพากษาของศาลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เรื่องนี้ทนายบุญถาวรบอกว่าตัวเขายังไม่ได้รับหมายศาลในคดีนี้นะคะเดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีการบังคับคดีแล้วหรือยังโดยจะมีการ
เดินทางไปยื่นคำร้องขอคัดถ่ายเอกสารคดีนี้ใหม่ทั้งหมดที่ศาลจังหวัดขอนแก่น
เพื่อหาช่องทางในการพิจารณาคดีใหม่
แล้วก็ย้ำว่ากรณีที่มาเปิดหลักฐานผ่านโซเชียลมีเดียต่างเนี่ยความจริงแล้วเป็นความผิดด้วยนะ

เนี่ย ผมมี ถูกต้องตามกฎหมาย

เป็นทนายความครับไม่ใช่ทนาย เห็นไหมฮะ
ผมมีอนุญาตทนายความถูกต้องตามบท นะ
ท่านชัยวัฒน์ประจงใจนายทะเบียนทนายความออกหนังสือรับรองให้ผมว่า
หนังสือสำคัญหลักฐานการจดทะเบียนประกอบธุรกิจทวงถามหนี้
มันต้องทำทุกอย่างตามตัวบทกฎหมายให้ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าเออคนนี้เป็นหนี้บุญถาวรเอามาประจานคนนี้
มันไม่ได้ ไม่ได้นะครับ
ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้

ขู่ว่าจะแฉคนนั้นแฉคนนี้

นะฮะจริงเรื่องนี้ผมจะร้องแหละ
ผมจะร้องนายกรัฐมนตรี ร้องทุกหน่วยงานว่า

ผิด ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง
คือเรื่องภาพยนตร์เนี่ย คุณอัจฉริยะบอกว่า
ห้างประจักรชัยไปจ้างเขาทำภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะ
แล้วจ่ายเงินเขาไม่ครบเนี่ยสารก็พิพากษาแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ใช้เขาเดี๋ยวต้องถูกยึดทรัพย์อะไรแบบนี้
ซึ่งทางทนายบุญถาวรทนายของนายห้างประจักรชัยหายทองคำบอกว่า
คือคุณจะเอาเรื่องการเป็นหนี้ถูกทวงหนี้อะไรอย่างนี้
มาเปิดเผยแบบนี้ไม่ได้เพราะคุณไม่มีอำนาจคุณไม่มีสิทธิ์
แต่ว่าเรื่องคดีความว่าไปจ้างทำภาพยนตร์แล้ว
ไม่จ่ายเงินเขาจริงหรือไม่อย่างไรถ้าไม่สามารถต่อสู้คดีได้
เดี๋ยวถ้าคุยกับลูกความแล้วก็คือนายห้างประจักษ์ชัย ถ้าผิดจริงก็ต้องยอมรับในการชดใช้ค่าเสียหายทนายบุญถาวรบอก แล้วก็ระบุว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้ใช้หนี้นายประจักษ์ชัย ยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยถูกฟ้องดำเนินคดี
ซึ่งต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนของรายละเอียดใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้ง
แต่ว่าทางนายประจักรชัยเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
บอกว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช้แต่ว่าก็คุยกันว่าจะไปทำภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะ
จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่มันไม่ตรงตามเป้าอะไรอย่างนี้นะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊ควันนี้นะครับทางนายประจักรชัยได้โพสต์ภาพและข้อความลักษณะ
ท้าทายคนที่ว่ากล่าวหาเขาแล้วบอกว่าจะต่อว่าหรือจะด่าอะไรก็ได้
แต่ต้องไปขึ้นศาลนะครับไม่ได้พูดเล่นเนี่ยนะ
ส่วนทางฝั่งของนายอัจฉริยะนะครับโดยเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
วันนี้ได้โพสต์ข้อความในเวลาไล่เลี่ยกันนะฮะในธรรมนองที่ว่า
เดี๋ยวจะมีชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วอย่าร้องรวมทั้งยังบอกด้วยว่า
คนที่เป็นผู้ใหญ่รังแก่เด็กใส่ร้ายไร้คุณธรรมเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเจอกันที่ศาล

มีการไปขุดคุยประวัติภาพในอดีตของน้องอาร์มชุติมาออกมา

แล้วเนี่ยทางค่ายของเขาเนี่ยโอ้โห
เอามาดูแลจนกระทั่งมีชื่อเสียง

ก็มีคำแนะนำว่ากรณีนี้มันเป็นกรณีศึกษาจริง
เกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญาโดยเฉพาะศิลปิน
ใช่แต่น้องอาร์มชุติมาบอกว่าเรื่องอดีตของน้องเขามันก็ส่วนหนึ่ง
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของสัญญาแล้วก็งานในปัจจุบันไง
เรื่องนี้ต้องตามกันยาวไม่ได้จบง่ายนะคะ